ไปดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้ดาบตำรวจซึ่งไปล่อซื้อยาเสพติด
เสียชีวิตไปหนึ่งนายด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์คนร้ายสองคนค่ะ
คือตำรวจไปวางแผนล่อซื้อแล้วปรากฏว่าลักษณะคือเหมือนไหวตัวทัน
รู้ตัวว่าเอ๊ะนี่ถูกล่อลวงนะตำรวจมาล่อซื้อ
ปรากฏว่าขับรถฝ่าวงล้อมของตำรวจเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
หน้าเป็นซอยตันข้างหลังเป็นตำรวจสุดท้ายตัดสินใจชนตำรวจค่ะ
จนกระทั่งดาบตำรวจที่ไปล่อซื้อเสียชีวิตซี่โครงหักตับแตกม้ามแตกนะคะ
เสียชีวิตในเวลาต่อมาวันนี้ล่าสุดค่ะ
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี
พร้อมด้วยชุดสืบสวนแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานภาคแปด
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
สุรเชษเป็นพ่อค้ายาเสพติดขับรถพุ่งชนดาบตำรวจปุญยกฤษบัวแก้วอายุ สี่สิบหก ปีค่ะ
เป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสังกัดตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีเสียชีวิต
ระหว่างที่ดาบตำรวจนายนี้เข้าล่อซื้อจับกลุ่มบนถนนภายในหมู่บ้านทางขึ้นเขาตำบลเต่า
ท้องที่บ้านปากสวดหมู่หกตำบลพระแสงอำเภอบ้านขุนบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยนายสุรเชษหลังจากที่หลบหนีการจับกลุ่มไปได้ก็พยายามติดต่อขอมอบตัว
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะว่าถูกแรงกดดันอย่างหนัก
แล้วก็ยังมีผู้ต้องหาอีกคนก็คือนายวัญชัยชัยนรงค์อายุ ยี่สิบแปด ปี เมื่อคืน
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นก็หลบหนีการจับกลุ่มไปอยู่ที่วัดพระแสง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณห้ากิโลเมตรก่อนที่จะประสานญาติติดต่อขอมอบตัว
ต่อมาตำรวจก็ไปรับตัวแล้วก็เชิญตัวไปสอบสวนที่ตำรวจภูทรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สรุปคนร้ายสองคนที่พยายามหลบหนีตอนนี้มอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายย่อยได้ก่อน
ก่อนที่จะมีการขยายผลการจับกลุ่มแล้วมีการทำการล่อซื้อโดยตำรวจไปล่อซื้อ
มีการนัดหมายส่งยาที่จุดเกิดเหตุพอตำรวจไปถึงค่ะนายวัญชัยชัยนรงค์
ซึ่งนั่งอยู่ในรถเก๋งก็เดินลงมาเลยเดินลงมาจากรถไปหยิบยาบ้าจำนวน สองพัน เมตร
ซุกซ่อนไว้ใต้โคนต้นปามเพื่อเอายาบ้า สองพัน เมตรไปมอบให้กับชุดล่อซื้อ
ก็คือไปมอบให้กับตำรวจตำรวจเอาล่ะจังหวะนั้นก็เลยแสดงตัว
แสดงตัวต้องการจับกลุ่มคนร้ายจังหวะนั้นเกิดไหวตัวทัน
ยื้อยุดฉุดกระชากต่อสู้ขัดขืนตำรวจ
สุเชษค่ะสุรเชษนั่งอยู่ฝั่งคนขับเห็นท่าไม่ดี
เอาล่ะ ต้องหนีสิคะตอนนั้นรออะไรตำรวจแสดงตัวขนาดนี้
ตัดสินใจขับรถหลบหนีแต่เมื่อตรงไปข้างหน้า
ปรากฏว่ามันเป็นซอยตันโชคไม่เข้าข้างค่ะ
แล้วยังไปพบกับตำรวจชุดจับกลุ่มอีกสี่นาย
ขับรถกระบะมาดักรออยู่ก่อนแล้ว
ก็เลยตัดสินใจกลับรถไปทางเดิม
พอกลับรถไปทางเดิมก็ไปพบกับชุดล่อซื้อดักรออยู่เช่นเดียวกัน
สุรเชษตัดสินใจขับรถเลยค่ะพุ่งชนตำรวจ
เป็นดาบตำรวจปุณกฤษบัวแก้ว
กระทั่งดาบตำรวจนายนี้ล้มฟุบลงไป
ยังไม่พอนะคะสุรเชษตัดสินใจขับรถทับซ้ำไปอีก
จังหวะนั้นตำรวจก็พยายามยิงสกัดการหลบหนี
ถูกบริเวณท้ายรถแล้วก็ล้อหลังด้านขวา
จากนั้นสุรเชษแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือวัญชัยก็พยายามหลบหนีไป
หลบหนีไปได้สักประมาณ สาม กิโลเมตร แต่ปรากฏว่ารถไปเสียหลักตกข้างทาง
สุดท้ายทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไป
แต่เอาล่ะล่าสุดนะคะทั้งสองคนก็ทนแรงกดดันของตำรวจไม่ไหว
เพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะถูกวิสามันถ้าเกิดว่าหลบหนีนะคะ
ตัดสินใจติดต่อตำรวจขอมอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็รายงานข่าวแจ้งว่าวันนี้เนี่ยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็จะไปมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาดาบตำรวจที่เสียชีวิต
ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ต้องปูนบำเน็ตให้ด้วยนะคะ ค่ะ